คุณผู้ชมมันมีเหตุผลนะคะที่คนโบราณเขามักจะว่าไว้ว่า
ปืนผาหน้าไม้มีดอาวุธต่างอย่าไปเล่น
คือถ้ามีดเนี่ยบอกว่าอย่าเล่นมีดเดี๋ยวผีผลักใช่ไหมคะ
คือจริงแล้วเนี่ยผีคงไม่ได้ผลักหรือผลักก็คงจะไม่โดนตัวเรา
แต่เขาป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเหมือนเคสนี้ค่ะ
มีรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็นเด็กระแวกบ้านเดียวกันแล้วสนิทกันมากเลย
คนพี่อายุสิบเจ็ดคนน้องอายุสิบสองคนละพ่อคนละแม่กันนะคะ
ไปเล่นกันเป็นประจำล่าสุดค่ะ ไปเล่นกันที่หน้าบ้าน
เขาบอกว่าไปเจอมีดตกอยู่ก็เลยหยิบมาควงเล่นเหวี่ยงเล่น
แล้วมีจังหวะสะบัดข้อมือ จังหวะสะบัดปุ๊บมีดที่อยู่ในปลอกอะค่ะ มันกระเด็นหลุดจากปลอกแล้ว

แล้วคุณพี่คนแรกเนี่ยค่ะเสื้อสีออกลายลายขาวแดงเนี่ยก็เดินออกไปดู
เห็นภาพคือมีดปักคาคอน้องอะ ตกใจร้องกรี๊ดเลยบอกว้ายตายแล้วแล้วโทรแจ้งตำรวจเลยนะคะ

ทุ่มเมื่อคืนนี้เองนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี

เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปค่ะ
ได้ภาพวงจรปิดหน้าบ้านตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุเลยค่ะคุณผู้ชม
ทุ่มห้านาทีจะเห็นน้องคนตายเนี่ย

แล้วก็คุยเล่นกับเพื่อนรุ่นพี่วัยสิบเจ็ดปีอืม

นี่เมื่อกี้คนที่กรี๊ดร้องน่ะเข้าไปในบ้าน

ใช่ค่ะเพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านไงคะแล้วก็นี่ก็จะซอยหน้าบ้าน
ก็วิ่งเล่นไล่กันสักพัก

เห็นไหมคะ อันนี้ปักเข้าไปแล้ว

เลือดใหญ่นะคอเนี่ย ใช่ไงคะมันปากเข้าไปที่คอทางฝั่งซ้ายเลยอะค่ะ

คนพี่เนี่ยประคองน้องที่มีดปักคาคอ
คือจะเห็นมีดชัดเลยว่าปักแบบปาดเฉียงมาค่ะ

มาขอความช่วยเหลือจากคนในบ้านค่ะ

แล้วก็พาน้องเนี่ยไปนั่งที่แคร่

คือ นี่อันนี้ยังอยู่หน้าบ้าน

โทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาแล้วก็พาน้องเนี่ย

แต่จะได้ยินเสียงตลอดเลยเพราะกล้องเขาบันทึกเสียงด้วย

แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงร้องดังมากค่ะ เขาบอก

หรือไป พอเราเหนื่อยหรือมีการเคลื่อนไหวเนี่ยเลือดมันสูบฉีด มันก็ยิ่งทำให้เลือดเนี่ยมันไหลออกมามากขึ้น คืออย่าว่าแต่มีดบางทีเวลาเกิดอุบัติเหตุเห็นไหมคะที่มีเหล็กเสียบเข้าไปอะไรส่วนใหญ่เขาจะตัดเหล็กออกจากประตูจากรั้วแล้วก็คือพาคนป่วยไปโรงพยาบาลทั้งเหล็กแบบนั้น เพราะ เพราะต้องให้หมอเป็นคนผ่าออกเพราะอืมครับ อ่าพยายามนิ่งๆอยู่ตรงนั้นก่อน มันจะต้องมีการห้ามเลือดแล้วมันจะเสียเลือดถ้าดึงออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เสียชีวิตเกือบหมดเลยถ้าเป็นแบบจุด ที่เป็นจุดสำคัญอะนะคะ ทีนี้สามทุ่มสิบเจ็ดนาทีมีคนไปรับยายของน้องที่เสียชีวิตมาดู อืม ครับ
ตอนนั้นน้องยังไม่เสียนะนี่จังหวะยายลงมาปุ๊บอะค่ะยังไม่ทันถึงตัวหลานก็ได้ยินเสียงร้องโหวกเวกโวยวายเสียงร้องไห้เสียงตกใจคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่น้องกำลังจะสิ้นใจแล้วแล้วก็เป็นนาทีที่กู้ภัยมาถึงพอดีพี่อุ๋ยแต่ว่าน้องไปแล้วค่ะ นี่นี่รถกู้ภัยมาแล้ว อ๋อนี่คนที่ควงมีดก็เป็นคน เนี่ยเนี่ยจังหวะที่อุ้มไปก็คือแบบ เป็นคนอุ้มน้องไปหา
กู้ภัยลองดูภาพช่วงนี้หน่อย คือ ใช่แล้วเพื่อนรุ่นพี่ก็ที่ที่ลากออกไปคือพยายามจะแบบ ไปให้ถึงรถพยาบาลให้เร็วที่สุดไงคะ คือทุกคนก็ทำอะไรไม่ถูกอะ
แต่ตอนนั้นคือจะสังเกตว่าคือน้องน้องวัยสิบสองปีคือโดนแบบร่างปวกเปียกแล้วอะ
แล้วสุดท้ายก็คือมันไม่ทันนะคะน้องตายก็เลยยังไม่ได้มีการนำขึ้นรถพยาบาล
เพราะว่าเสียชีวิตแล้วอะนะคะ ยายเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพหลานนะคะ โอ้โห
กู้ภัยก็เอาผ้าสีขาวมาคลุมร่างไว้นะคะ
ส่วนเพื่อนรุ่นพี่ที่ว่าอายุสิบเจ็ดปีเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจริง

แล้วเป็นจังหวะแบบเหมือนสะบัดมือเล่นกันสะบัดมือควงมีดควงมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วมีดมันหลุดออกมาจากด้ามอะค่ะ ปักเข้าไปที่คอน้อง ไม่ได้หลุดจากฝักด้วยนะคะหลุดจากด้าม คือแปลว่าจับด้ามมีดอะแล้วควงเล่นอ่า อ่าอ๋อ
บัดมือเล่นกันแล้วใบมีดอะมันหลวมมันหลุดออกมาจากด้ามมีด
ในหมู่บ้านชอบมาเล่นแถวนี้ประจำแหละ
เพราะว่าบ้านเธอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ต

แต่ว่าไอ้ตัวรุ่นพี่ที่อายุสิบเจ็ดเนี่ยนานก็มาสักทีนึง

เพราะว่าน้องคนตายเดินมาเคาะประตูบอกช่วยผมหน่อย

รุ่นพี่ก็บอกว่าผมหยอกกันแล้วมีดหลุดไปโดนเธอก็เลยรีบบอกคนในบ้านให้แจ้งตำรวจค่ะ ตอนเขานั่นกันก็บ่เห็นแล้ว เห็นแต่มาเคาะประตูซอยแน่ก็เลยเปิดประตูมาสุเป็นหยังกัน อันยอกันมีถือข้อมันถือก็ถือจังแท้ผู้แม่ก็เลยวางสิเพิ่นนี่เดินโดนจัง
ทีหนึ่งก็บ่เคยผิดกันแล้วทั้งเที่ยก็ไปเล่นน้ำกันอยู่พุ่นก็มีเขาบ่ผิดกันเที่ยแต่ว่า ออกมาก็นึกว่ามันบ้านอื่นมาแท่งเนาะบ้านเล่นกันว่าซั่นบักกะที่มันเห็นเหตุการณ์ก็เว้าสู่ตำรวจฟังอยู่เมื่อคืน เบื้องต้นร่างของน้องวัย สิบสอง ปีถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโอภาสสวัสดิ์นะคะก็ไม่ไกล
กับจุดเกิดเหตุค่ะ คุยกับน้าของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าน้องอยู่กับยาย ส่วนตัวเธอเนี่ยเปิดร้านขายของอยู่ในหมู่บ้าน ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันก็เห็นหลานกับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนรุ่นพี่คนนี้มาซื้อบุหรี่ที่ร้านก็
เห็นดูปกติดีไม่ได้มีท่าทีว่าจะทะเลาะกันโกรธกันหรืออะไรก็เข้าใจจริงๆว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะว่าเด็กสองคนน่ะสนิทกันมาก ในฐานะน้าเธอบอกเธออโหสิกรรมให้นะคะ จ้ะก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำก็เลยบอกว่าจะไม่เอาความ แต่ว่าแล้วแต่เขาจะช่วยประมาณนี้จ้ะอโหสิกรรมเนาะก็ไม่อยากให้
เกิดเนอะ คุยกับคุณยายของน้องที่เป็นรุ่นพี่วัยสิบเจ็ดปีที่เป็นคนแกว่งมีดนะคะ ครับ

ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นไปกับน้องวัยสิบสองปี
น้องที่เสียชีวิตนี่แหละเพราะเขาสนิทกันมากจริง
ก็ไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลย
ส่วนมีดเนี่ยยายไม่รู้จริงว่าหลานเอามาจากไหน
ในฐานะยายก็เสียใจนะ

ด้ามมีดก็คือเป็นด้ามแบบกลมเลยอะ
ส่วนใบมีดก็คือหลุดกระเด็นไปแล้ว
เนี่ยค่ะอันนี้คือเขาเจ้าหน้าที่เขาลองเอาไปเสียบต่อ

ซึ่งมีดก็ยังปักคาอยู่ที่คอน้องที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
อ้าวส่วนรุ่นพี่วัยสิบเจ็ดปีตำรวจปล่อยตัวออกมาแล้ว

สหวิชาชีพก็ต้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม

เขาก็เล่าบอกผมไม่ได้ตั้งใจจริงนะพี่

แล้วก็เจอมีดตกอยู่แถวนั้นก็เลยหยิบขึ้นมาเล่น
จังหวะควงมีดเหวี่ยงมีดเล่นอะ

ผมเสียใจผมอยากขอโทษน้อง
ผมอยากขอโทษครอบครัวน้อง
เราอยากจะขอโทษหรืออยากจะบอกอะไรครอบครัวของน้องเขาไหมครับ อยากขอโทษครับ ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าจริงๆก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเห็นมีอีกามาเกาะหลังคาบ้านเกิดเหตุด้วย เป็นลักษณะอีกาที่ดูแล้วแบบดุดุหน่อยดูไม่เหมือนอีกาทั่วไป ซึ่งความเชื่อของชาวบ้านนะคะเขาบอกว่า
แล้วร้องเนี่ย บ้านหลังนั้นจะมีคนเสียชีวิตนะคะ แต่เอาจริงๆ คืออีกา อาจจะแค่เกาะแล้วร้อง แต่อีกาก็ไม่สามารถ
เอาอาวุธเอาอะไรไปก่อเหตุได้นะคะ

ถือว่าเป็นอุทาหรณ์จริงเลย

คือปืนผาหน้าไม้มีดอาวุธ
อะไรที่มันจะทำให้เกิดอันตรายได้เนี่ย

เพื่อการนั้นโดยเฉพาะจะดีกว่า

มันอาจจะเป็นมีดเก่าแล้วแล้วเขาทิ้งแล้ว